โดยเฉพาะประธานที่เพิ่งจะได้รับการเลือกเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
ไทยรัฐทีวีก็ได้มีโอกาสนะครับในการสัมภาษณ์พิเศษ
ถึงแนวทางในการปฏิรูปหลังจากที่มีเรื่องอื้อเฉา
รวมไปถึงอนาคตของไทยในการที่จะไปบอลโลก
และเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก

คือกลับไปหาฟุตบอล กลับไปหาพื้นฐาน
นำฟุตบอลมาหาฟีฟ่าและนำฟีฟ่าไปสู่ฟุตบอล

ให้คนได้คิดว่าทำไมเรามาอยู่ตรงจุดนี้
นั่นก็เพราะว่าฟุตบอล นั่นก็เพราะว่าเรารักฟุตบอล
ขณะที่ประธานฟีฟ่าก็ได้ย้ำถึงแนวทาง
จะทำให้ฟีฟ่าเป็นองค์กรที่ทันสมัย

ประธานฟีฟาบอกว่าฟีฟาไม่ได้เป็นเจ้าของฟุตบอล
แต่ฟุตบอลเป็นของทุกคน
ฟีฟาต้องเข้าถึงแฟนต้องเข้าถึงนักฟุตบอล
ต้องเตรียมเวทีให้พวกเขาฉายแสงความสามารถที่มีอยู่
นั่นคือหน้าที่ของฟีฟา
ซึ่งในอนาคตในประเทศไทยฟีฟาไม่ได้เป็นแบบนี้
ซึ่งเกาหลีใต้เคยเป็นทั้งเจ้าภาพและเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก ในขณะที่กาตาร์จะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบ
แต่มีโอกาสเพราะว่าวงการฟุตบอลทั่วโลก อย่างเช่นเอเชีย มีมาตรฐานที่ดีขึ้น ที่อาจจะมีการลดสัดส่วนในกลุ่มทวีปอื่นลง
และเอเชียอาจจะได้เพิ่มเป็น หกถึงเจ็ด ทีมในอนาคต
อินฟาติโน่บอกว่าไทยเป็นประเทศหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของฟุตบอลในภูมิภาค
อินฟานติโนบอกว่าไทยเป็นประเทศหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของฟุตบอลในภูมิภาค วิสัย
ทัศน์ในการจะตั้งศูนย์เป็นสิ่งที่ดี
ซึ่งประเด็นนี้ก็ได้มีการหารือในระหว่างการเยือนในครั้งนี้ด้วย